เรื่องของการมอบอุปกรณ์นะคะให้กับผู้ที่พิการในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ครับ
เป็นการมอบเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตค่ะ
นายแพทย์ดุลวิทย์ ตะปะนียากรผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พร้อมด้วยนางอำภาวันยิ่งทวีศักดิ์ปลัดอำเภอบ้านโป่ง

ได้มอบรถเข็นขาเทียมและอุปกรณ์ช่วย
ในการเดินให้กับผู้พิการในอำเภอบ้านโป่ง

มอบแขนขาเทียมให้กับผู้พิการ
เพื่อให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ
รับความรู้ในการป้องกันและบรรเทาการเกิดความพิการซ้ำซ้อน
เข้าถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพ
การประกอบอาชีพแล้วก็การส่งเสริม
ให้กับผู้พิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ภายในงานมีผู้พิการและญาติค่ะ
เข้ารับมอบอุปกรณ์ขาเทียมและรถเข็นจำนวนหนึ่ง
รวมทั้งได้มอบให้ผู้แทนสาธารณสุขของอำเภอค่ะ
รวมทั้งศูนย์สุขภาพชุมชนของเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเนี่ย
รวมทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

เพื่อ ผู้พิการซึ่งเป็นผู้ชราด้วยนะฮะ

ได้ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป

เพื่อที่จะให้ผู้พิการเหล่านี้
ได้มีชีวิตที่ปกติสุข
สามารถดำเนินชีวิตในความเป็นปกติได้ทุกวัน
คนปกติทั่วไปนะคะ